ยาแผนโบราณตราคุณสำริด
สวัสดีค่ะ ข้าวใส่ไข่ ใหม่ สด ให้เยอะแล้วก็
ขอต้อนรับพิธีกรเน็ตไอดอล ขอบคุณมากค่ะ
แองจี้เธออย่าไปเรียกเขาเป็นพิธีกร นี่คือเน็ตไอดอลของจริง
คือในโลกโซเชียลไม่มีใครไม่พูดถึงคุณแม่ว่าอย่างนั้นเถอะ
ทำไมพูดกันตลอดตั้งแต่ปีที่แล้วยันปีนี้

ไม่แล้วก็เป็นแบบสิ่งที่ดิฉันไม่ได้ปรารถนาจะทำให้ดังเลยนะ
คือที่ฉันทำตามธรรมชาติแล้วก็ให้เหตุให้ผลตามธรรมชาติที่มันเกิดขึ้น
แต่พวกคุณน่ะพวกคุณมาทำให้ดิฉันดังไปทำไม

เอาอย่างนี้ดีกว่าวันนี้นะฮะเดี๋ยวเราค่อยมาฟังจากปากนาง
เพราะนางเป็นเน็ตไอดอลที่มาเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ด้วย

ฉันไม่ได้เกี่ยวข้องเขายัดเข้าไปให้เกี่ยวไป
เดี๋ยวก่อนตั้งแต่เมื่อวานเราจะเห็นคลิปล้อเลียนกันเยอะเหมือนกัน

แล้วก็จะมีการนำเสนอข่าวทุกช่องทาง

ทั้งมีคนส่วนใหญ่เนี่ยร้อยละเจ็ดแปดสิบบอกไม่เห็นด้วย

ขนส่งตำรวจถอยกรูเลยนะฮะ
บอกว่าไม่จับนั่งแคปแล้วก็ท้ายกระบะแล้ว

วันแรกที่จริงแล้ววันนี้เป็นวันดีเดย์

แต่วันนี้มันดีเดลุยจับปรับคนที่ไม่คาดเข็มขัดนิรภัย
ฝ่าฝืนนั่งท้ายรถกระบะแล้วก็นั่งในแคป
ตำรวจสนองนโยบายรัฐบาลนะฮะ

อย่างที่เขาบอกกันเลยทั้งในกรุงเทพแล้วก็ต่างจังหวัด

อย่างที่บอกว่ามันเป็นผลของ
ประชาชนที่ไม่เห็นด้วยส่วนใหญ่

ตั้งโต๊ะแถลงข่าวนะฮะแถลงอ้างว่าตอนนี้ณวินาทีนี้
รัฐบาลสั่งอนุโรมให้นั่งท้ายรถกระบะแล้วก็แคปไปจนถึงหลังสงการ
คือโอเคในช่วงกลับบ้านคุณนั่งแคปได้คุณนั่งหลังรถกระบะได้
แต่สิ่งหนึ่งที่ยังต้องทำกันอยู่คือการคาด safety belt หรือเข็มขัดนิรภัยอยู่
แล้วก็แฉชาวบ้านต่างจังหวัดส่วนใหญ่เนี่ยใช้รถกระบะโดยเฉพาะแบบมีแคปโวยแหลก
ว่าเฮ้ยบางบ้านเนี่ยเขามีรถกันคันเดียวเขาก็ต้องไปไหนถ้าไม่ให้นั่งแคปแล้วจะไปนั่งไหนอะ
เพราะว่ารถหนึ่งคันเนี่ยเขาจะต้องใช้ขนสินค้าทางการเกษตรของเขาด้วย
ขนของด้วยอะไรก็แล้วแต่นะฮะชาวบ้านเขาก็โวยกันเยอะเหมือนกัน
ล่าสุดนะฮะเมื่อ สิบหก สิบแปดนาฬิกาของวันที่ ห้า เมษายนเนี่ยท่ามกลางการติงของประชาชนทั่วประเทศ
กับเรื่องการนั่งท้ายรถกระบะเนี่ยแล้วก็ครับสำนักงานตำรวจแห่งชาติครับพลตำรวจเอกเดชณรงค์สุทธิชาญบัญชา
รองพบตรพร้อมด้วยอธิบดีกรมการขนส่งนะฮะร่วมกันชี้แจงปฏิบัติงาน
หลังจากมีคำสั่งจากหัวหน้าคอสชเกี่ยวกับการบังคับใช้กฎจราจรของรถยนต์ส่วนบุคคลและก็รถสาธารณะเนี่ย
ให้เริ่มบังคับใช้อย่างจริงจังตามคำสั่งดังกล่าวเมื่อวันที่ห้าเนี่ยที่จริงแล้วเป็นวันแรก
ก็เกิดเสียงวิภาควิจารณ์กันแบบหูยกใหญ่เลย
งจี้เธอเห็นคลิปบ้างไหมคลิปล้อเลียนเยอะเลย
เอาลูกไปใส่กล่องบ้างเป็นคลิปตอบโต้กับตำรวจบ้าง
จริงแล้วทางตำรวจเขาบอกว่ารัฐบาลเนี่ย
มอบให้คณะทำงานมาชี้แจงให้พี่น้องประชาชน
ว่ากรณีที่มีคำสั่งห้ามนั่งท้ายรถกระบะเนี่ย
แล้วก็ห้ามนั่งแคปในรถกระบะสองประตูนั้น

จนไปถึงหลังช่วงเทศกาลสงการ
แต่ณวันนี้ยังไม่ได้ระบุช่วงเวลา

คณะทำงานจะต้องพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่ง

ห้ามประชาชนนั่งขอบกระบะ
อันนี้ เห็นด้วย อันนี้เรา เห็นด้วยอันนั้น อันตรายนะ อืม จริง
ขอบกระบะนี่คืออันตรายคือคุณไปนั่ง
เพราะว่าเจตนาคือ
มันเจตนายังไงก็ไม่รู้แต่มันอันตราย

ฟังนะฮะจะไม่มีการปรับ
เตือนแต่ไม่มีการปรับเกิดขึ้น

สามารถนั่งได้ตามความเหมาะสม
รัฐบาลไม่ได้ระบุว่าจะต้องนั่งกี่คน
ยังคงบังคับใช้ไปตามเดิม
โดยเฉพาะรถตู้โดยสารสาธารณะ

เกี่ยวกับการจับปรับสำหรับผู้ที่ไม่ได้ค้า

และยังไม่สามารถระบุตัวเลขที่ชัดเจน
สำหรับค่าปรับที่เสียไปแล้ว

แน่นอนกรณีนี้อย่างที่เราพูดกัน

คุณแม่ คุณไปบอกว่าคนนั่งหลังกระบะเลว ดิฉันทำไมคะ

เกี่ยวกับเรื่องของรถกระบะ
ห้ามนั่งอยู่หลังรถกระบะ แล้วก็
เรื่อยไปจนถึงการเล่นสงการที่เอาถังน้ำหรือโอ่งน้ำไว้ที่หลัง

ใช่แล้วเล่นน้ำกันขับไปทั่วเมืองทั่วประเทศอะไรกันอย่างนี้
คุณบอกว่าดิฉันเล่นนะคะ

เน็ตไอดอลเรียนแบบเสียงด้วย ฉันก็เล่นนะคะโอ้ยทุกคนก็มาเล่น

ฉันก็บอกว่ามันเป็นประเพณีของสงกรานตอนไหน
ฉันถามเลยมันเป็นประเพณีสงการกันตอนไหน
เพราะเท่าที่ดิฉันเป็นคนอนุรักษ์
อนุรักษ์ไทยวัฒนธรรมไทยมากเลยนะ
ฉันจบหน้าตะสินมาแต่ขนาดนี้นะ
คุณลองคิดดูนะว่าดิฉันไม่เคยเห็นวิธีการเล่นสงกรานประเพณีแบบนี้
นอกจากลดน้ำดำหัวขนทรายเข้าวัด
แล้วก็สาดน้ำหนุ่มสาวเล่นมอนซ่อนผ้าเลยของพม่า
หรืออะไรก็แล้วแต่เป็นแบบว่าอยู่ในวัดนั่นต่างนะ
สงกรานคือเขาต้องนำเอาทรายเข้าวัด
เดี๋ยวนี้ดิฉันไม่แทบไม่เห็นเลยว่าเรานำเอาทรายเข้าวัด
เพราะว่าวัดต้องการทรายเพื่อที่จะไปทำการก่อสร้างบูรณะ
เธอเข้าใจคำนี้ไหมแค่นั้นเอง
เสร็จปั๊บผลปรากฏว่าเธอก็ยังลุ้นมาพูดอีกบอกว่า

ก็ต้องเล่นสาดน้ำกันมา ยี่สิบ ปี

เธอก็บอกมายี่สิบปียี่สิบปีคือประเพณีที่มีมาเหรอ
ฉันขอถามคำนี้ประเพณีนี่มันมีมาก่อนหน้านี้มากกว่า ยี่สิบ ปี
ฉันบอกว่าถ้าอย่างนี้เป็นประเพณีแบบนี้ก็เรียกว่าเลว

นางพูดอย่างนี้จริง ฉันพูดอย่างนี้
ก็เข้าใจว่าที่ขออนุญาตนิดนึงว่า
คอมแพร์กันระหว่างประเพณีจริงๆกับการเล่นสาดน้ำสมัยนี้

คอมแพร์กันฉันจึงบอกว่าก็ต้องเป็นประเพณีที่เลวอะสิ นี่ไง

คือด้วยการเรื่องของการนั่งหลังรถกระบะเนี่ยมันมีมันมีหลายแบบ
คือมันมีทั้งเหตุที่เล่นน้ำสงกรานที่พูดถึงว่า

หนึ่งกับอีกกรณีนึงเนี่ยคือกรณีที่เขาบอกว่านั่งหลังแคปเนี่ยไม่ได้
หลายคนก็เลยไปตีประเด็นตอนนี้มันคือมันรวมกันหมด
พอมันรวมกันเวลาคนฟังเขาก็อาจจะเข้าใจเป็นแบบนั้น
ซึ่งจริงในมุมของพี่ม้าพี่ม้าจะอธิบายเรื่องของการเล่นน้ำ
ที่อยู่บนหลังรถกระบะ แล้ว แล้วไป สาดคือ แล้วไปสาด ใส่ เขา
ด้วยกฎหมายที่ตอนแรกออกมาเนี่ยคือบอกเลยว่า
ถ้ามีถังน้ำอยู่หลังรถคุณไม่สามารถขึ้นไปยืนอยู่บนนั้น
ตักน้ำสาดแล้วรถขยับไปด้วย
ใช่แล้วมันก็เคยมีอันตรายเกิดขึ้นมาเยอะแยะมากมาย
เรื่องของสงการเนี่ยเรามีการแบบลนรงค์มามากเลย
ตั้งแต่การใช้ปืนฉีดน้ำมาจนกระทั่งการใช้แป้ง
ในการผัดหน้าเพื่อเป็นการลวนลาม
มาจนถึงครั้งนี้ก็คือรณรงค์ไม่อยากให้ใคร
อยู่บนรถกระบะและสาดน้ำในขณะที่วิ่งไป

แต่จริงแล้วเนี่ยคนไทยเนี่ยมันควรที่จะมีสิ่งหนึ่ง
ซึ่งประเทศเหล่านี้ไม่มีนั่นก็คือ
จิตใต้สำนึกของการอยู่ในสังคม
ดังนั้นเราจะเห็นว่าแม่น้ำแซนแสบที่ติดอยู่บ้าน
แสนแสบแสนแสบค่ะแสนแสบก็มาค่ะ
ฉันตื่นมาเห็นขยะลอยทุกวัน
ดิฉันก็ไม่เข้าใจว่าแม่น้ำเดียวกัน
ที่อยู่กลางเมืองของประเทศโตเกียว

ไม่เคยเห็นขยะลอยอยู่ในนั้นเลยแม้แต่วันเดียว
อันนี้จิตใต้สำนึกของคนไทยอยู่ตรงไหนคะ

วิธีการที่เราดำเนินมาในสิ่งที่คิดว่ามันถูกต้อง
ใช่มาหมดทุกอย่างแม้กระทั่งของการอยู่บนรถกระบะ
ซึ่งมันจะเกิดอันตรายแต่เราทำจนเกิดความเคยชิน
จิตใต้สำนึกของสังคมแบบนี้มันไม่เกิดขึ้น
เวลาเป็นเกิดอันตรายขึ้นมาไปสะบัดโดนคันนู้นมา
หรือว่าไปชนอันนี้มาหรืออะไร

คุณพร้อมที่จะจ่ายเงินหรือว่าจะแบบว่า ชดใช้ค่าเสียหายไหม
ในขณะที่คุณบอกว่าฉันจนฉันมีเงินอยู่แค่นี้
แต่ทำไมเราไม่ปกป้องหรือป้องกันตัวเอง
ไม่ให้เกิดไปจนถึงเหตุที่จะเป็น
ทำไมเราไม่เคยป้องกันกันเลย

ดิฉันเนี่ยเป็นห่วงอันนี้มากกว่า

รัฐบาลมีกฎหมายมสี่สิบสี่ขึ้นมา

เขาไม่ได้ต้องการที่จะมาบังคับให้คุณ

แต่เขาต้องการให้เกิดความปลอดภัยในชีวิตของคุณ

เราก็ต้องที่จะดูแลตัวเองให้ปลอดภัย
เพราะชีวิตเนี่ยมันมีคุณค่ามากเลย

คือคุณแม่ไม่ได้ว่าในลักษณะของคน

ใช่แล้วก็ไม่ได้แยกแยะว่าจนรวยไม่ใช่เลย
คนทุกคนเมื่อเวลาอยู่บนรถอยู่บนถนนเนี่ยนะ
คุณจะรวยจะจนมันก็ขับรถกันอยู่บนถนนได้

มาอีกหนึ่งข่าวคุณแม่เฮอเลยเอา อีกหนึ่ง ข่าว ไม่เป็นไรคุณแม่เดี๋ยวคุณแม่ไปพักผ่อน นะ เน็ตไอดอลไอดอลนะ นางท้อ สรุปแล้ว ไม่เป็นไร เน็ตไอดอล เน็ตไอดอลเราไม่ได้ไปเต้นหยงหยงหยงหยงหยง เรา เออ
ต้องอย่างนี้แหละเรามาแนวนี้ให้เลือกอีกอย่าง
อย่างหนึ่งเดี๋ยวจะแต่งตัวปุ๊บเต้นโยง ไม่ไม่คุณแม่ไม่ทำ พี่เหมียวพี่เหมียว
พี่เหมียวส่งมาว่าอะไรคะคุณแม่ เอางี้คือเดี๋ยวเราไปอ่านกันคุณผู้ชมอย่างนี้ค่ะ ไม่บอก
รัฐอีกหนึ่งข่าวเขาบอกจับได้แล้วนะคะ
แท็กซี่หื่นอ้างทำแค่ชิงทรัพย์
ด้วยการชกใบหน้าเขาจนดั้งจมูกเขาหัก
แล้วก็จะข่มขืนแต่
ว่าเหยื่อเนี่ยมีประจำเดือนก็เลยบอกว่าอย่างนั้นเนี่ย นี่ไง

เหตุเกิดขึ้นบริเวณถนนเทียนร่วมมิตรนะคะ
ข้างการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทย

คืบหน้าล่าสุดเนี่ยเมื่อวานนี้วันที่ห้าเมษา
เจ้าหน้าที่ตำรวจก็นำกำลังเข้าไปจับกลุ่ม
นายคมสรรโตทิมนะคะคนนี้เลย
ผู้ต้องหาในคดีอาณาจารย์แล้วก็ชิงทรัพย์สาวพม่า
ได้ที่ห้องเช่าชั้นเดียวอำเภอเมืองกาญจนบุรี
ก่อนที่จะนำตัวมาสอบสวนนะคะ เขาบอกว่าจากการสอบสวนเนี่ยนายคมสันก็รับสารภาพค่ะว่าได้ก่อเหตุชิงทรัพย์เหยื่อจริงๆแต่ไม่ได้ทำอนาจารอย่างที่เป็นข่าว เพราะว่า
ก่อเหตุไปแล้วก็นำรถไปคืนแล้วก็เก็บข้าวของเครื่องใช้ส่วนตัว
ไปที่สถานีขนส่งหมอชิดสองก่อนจะขึ้นรถทัวร์หนีไป

ย้ายไปอยู่ลมศักดิ์เพชรบูรณ์ไปเปิดห้องพักแล้วก็หนีอีก

สุดท้ายมาจับตัวได้ที่เมืองกาล
โดยใช้เงินที่ได้จากการชิงทรัพย์มาหนึ่งหมื่นกว่าบาท
นี่แหละค่ะเป็นค่าเปิดห้องแล้วก็หนีไปเรื่อย

ก็เลยได้มีเงินค่าแบบมีเงินแล้วก็หนีไปไงสุดท้ายเงินน่ะไม่ได้เอาไปทำอะไร
เงินเอาไปใช้สำหรับค่าห้องแล้วก็การหนีของเขา
โถ เหนื่อยไหม โถคือคือหวัง
ข่มขืนเขาแต่ทำไม่ได้เพราะว่าเขามีประจำเดือน
นี่ไง เออ แต่ว่า ตอนนี้ เนี่ย จิตสำนึกไหมคะ

หรือว่าโซเชียลอะไรอย่างนี้ต่างนานาแล้วก็มากร่นด่าดิฉันอย่างเสียหายหา
คอมเมนต์เยอะ คือคือจริง ๆ ในโซเชียลไม่อ่านแต่ว่าใน ไอ จี นี่มาด่าฉันถึงใน ไอ จี ของดิฉันแบบเยอะมาก
ซึ่ง ดิฉันไม่ได้ทำลายอะไรคุณเลยเพียงแค่ฉันกลัวว่าการเล่นน้ำหลังรถกระบะ
มันจะทำให้เกิดอันตรายคุณตายขึ้นมา
ฉันเป็นห่วงเสือกด่าฉัน
ฉันบอกเลยบอกว่าอย่างนี้มันเลว

เพราะประเพณีของเรามันมาเนี่ยมันมีดีของมันอยู่แล้ว
ไม่ใช่หมายว่าอยู่คุณจะมาเปลี่ยนปั๊บ
แล้วมันกลายเป็นสิ่งที่ใช่นี่คือประเพณี

เขาไม่อยากให้เป็นอย่างนี้มาตั้งนาน
แต่ก็ด้วยความที่เป็นคนไทยสบาย

จนเคยชินและเคยตัว พอบอกว่ามันผิดนะฉันจะ ปั๊บ นั่นแหละ
ก็หาว่าหักพลาเล่มงาม
ขึ้นมาทันทีรับไม่ได้กูก็สบายมานานแล้ว

ด่าฉันได้แล้ว ไม่จริง
เพราะฉันก็เป็นมนุษย์ปุตุชนคนหนึ่งเหมือนกัน
ฉันไม่ได้หวั่นไหวนะแต่ฉันเบื่อแล้วก็รำคาญ
สิ่งที่คุณด่าโดยไม่มีเหตุแล้วก็ไม่มีผล
โอเคนะฮะนี่คือจากคุณม้าที่แรก

นางหมายถึงว่าคนที่เล่นน้ำแล้วไปสาดคนที่ไม่รู้ตัว
ทุกอย่างนะตั้งแต่เกิดขึ้นมาดราม่า
มาจนกระทั่งลูกที่ไปให้พระอุ้ม
น้องคนนี้ดราม่าหมดฉันมีเหตุผลทั้งสิ้น

ดีแล้วล่ะ เดี๋ยวเรามาอัปเดตสภาพอากาศกันนิดนึงค่ะวันนี้ฝน
เดี๋ยวเขาอ่านข่าวที่มันเป็นเรื่องราวหน่อยนะ โอเคโอเค สนับสนุนโดย

เทิงครบรถทุกที่ทุกเวลา Beauty

สวยสุดคุ้มกว่า สองร้อยสี่สิบ สาขา

บิวตี้บุฟเฟ่ใช้แล้วดี

ประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาคุณผู้ชมค่ะ
ฝนตกหนักถึงหนักมากนะคะบางแห่งบริเวณภาคใต้
ตอนนี้เป็นประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาฉบับที่ สิบสาม

วันที่หกถึงวันที่เจ็ดภาคใต้แล้วก็ภาคตะวันออก
จะมีฝนตกหนักในหลายพื้นที่
ส่วนมากบริเวณจังหวัดประจวบคิริขัน
ชุมพรสุราธานีนครศรีธรรมราช
ชนบุรีระยองจันทบุรีแล้วก็ตราดนะคะ

ก็ระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนตกที่สะสม
อาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลาก

กรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิดด้วยนะคะ
มาดูนี่นะคะกรมอุตุเขาเตือน
เกี่ยวกับเรื่องของการรับมือพายุฤดูร้อนวันที่ หก เมษายน
ต้องบอกอย่างนี้ค่ะผู้อำนวยการสถานีอุตุนิยมวิทยาลำปาง

โดยเฉพาะในช่วงปลายสภาพอากาศเกิดร้อนจัด
แล้วก็ร้อนอบอ้าวจากการที่ฤดูขยับเข้าสู่ช่วงฤดูร้อนแล้ว
จึงทำให้พื้นที่จังหวัดลำปางเกิดมีสภาพอากาศที่ร้อนไปจนถึงร้อนจัด
โดยเฉพาะในพื้นที่อำเภอเถินจังหวัดลำปาง
มาตั้งแต่เมื่อเดือนกลางเดือนมีนาคมแล้วนะคะ
อุณหภูมิสูงที่สุดในภาคเหนือหรือสูงสุดในประเทศไทย
เพราะอะไรเพราะว่าสภาพอากาศที่อยู่ในบริเวณแถวนั้น
พื้นที่ทางภูมิศาสตร์ของจังหวัดลำปางเนี่ยเป็นแอ่งกระทะ
แล้วก็มีภูเขาล้อมรอบมีความร้อนจากแสงแดดส่องลงมา
ก็จะทำให้ความร้อนวนอยู่ในแอ่ง
แล้วก็เกิดความร้อนสะสมจนอุณหภูมิสูงขึ้น
ดังนั้นก็ให้ระวังนะคะแล้วมันก็อาจจะมีนี่เลยค่ะ
พายุฤดูร้อนนะคะมีฝนฟ้าขนองและลมกระโชกแรง
เกินถึงร้อยละสิบของพื้นที่เลยทีเดียว
นั่นแหละเพราะฉะนั้นพายุฤดูร้อนน่าจะมาน่าจังหวัดบ้านเธอเลยใช่ไหมแองจี้

เวลาร้อนต้องยอมรับว่าเขาร้อน

ใช่อย่างคนอื่นเป็นภูเขาอย่างนี้ใช่ไหมคะร้อนพอ

แล้วเทพบุตรสลุงหลวงจะประกวดยังไง

มีคนโทรมาถามว่าพี่มดครับช่วยเป็นสปอนเซอร์ผมหน่อย

พร้อมสิคะสามสิบกว่าคนพร้อมไหมคะคนละห้าคนละหมื่นห้าค่ะ ใช่ ใช่ให้คนอื่นได้เป็นสปอนเซอร์บ้าง อ๋อต้องเป็นสปอนเซอร์คนละ หมื่นห้าหมื่น ห้าหมื่นห้าเอาอย่างนี้

งานกาชาติประจำปีกลายเป็นศึกคว่างขวด

กตินักร้องที่ไปแล้วมีศึกคว่างขวดบ่อยเนี่ย
เคยถามตูนใครอีกแองจี้
คาราบาว เสกโลโซ เสกโลโซอำพลลำพูนอำพลยังคอนเสิร์ตทุกวันนะ
ที่เป็นวงล็อกอะไรอย่างนี้

ถือว่าเป็นประเพณีไหมเวลาพวกคนนี้เขามีคอนเสิร์ตแล้วต้องตีกัน

เมื่อวานนี้นะฮะอย่าเพิ่งขาดสตินะฮะที่จังหวัดอุทัยธานี
กลายเป็นศึกคว่างขวดนะแล้วก็คว่างเก้าอี้ใส่กันจนอุ้ย

หลังจากกลุ่มวัยรุ่นเนี่ยจุดเริ่มต้นคือการเมาสุราขนาดที่ต้องยอมรับว่า
ในโลกออนไลน์ปีที่ผ่านมาวงลามนูลทำสถิติคนยอดวิวสูงที่สุดในประเทศไทย
ที่สุดเพลงนี้ดังคอนเสิร์ตเขาก็เยอะแต่เมื่อวานนี้
โอ้โหคนกินเหล้ากินเบียร์กัน ไป ดูลำมาดูกัน โอ้ ย
ไปตะโกนท้าทายแบบว่าโอ้โหมันเป็นเรื่องบานปลายกัน
คนดูกันขนาดตีกันยังไม่ยอมให้คอนเสิร์ตจบ
จบเลยตี เดิมเนี่ยเหรอ ยังไม่ยอม คือมันเกิดขึ้นประมาณสี่ทุ่มเศษๆที่ผ่านมานะครับ
คอนเสิร์ตรมนูลมาแสดงในงานกาชาติที่อุทัยธานี
วัยรุ่นเนี่ยแน่นอนวัยรุ่นแห่ชมกันเป็นจำนวนมาก
หลังจากที่เล่นโชว์ไปได้ประมาณสักหนึ่งชั่วโมงมีวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งตะโกน
อะโวยวายอยู่ในอาการมึนเมาแล้วก็ท้าทายวัยรุ่นอีกกลุ่มนึง
ที่มาเที่ยวกันเนี่ยจนในที่สุดเริ่มจากการด่าทอกันก่อน
ด่ากันไปตะโกนด่ากันไปตะโกนด่ากันมารุนแรงก็หนักขึ้นหนักขึ้น
แล้วก็เริ่มจากขวดพลาสติกก่อนขวดน้ำนะฮะขวดพลาสติก
เบา ตามด้วยสักพักขวดเริ่มหมด
เก้าอี้เก้าอี้ เก้าอี้ แล้วเขาใช้เก้าอี้พลาสติก เก้าอี้พลาสติก
หนักนิด เก้าอี้พลาสติกกว้างจากกันจนในที่สุดมันก็ต้องเป็นขวดนั่นแหละฮะ
ขวดแก้วขวดแก้วหนักขึ้น ก่อนที่กลุ่มวัยรุ่นเนี่ยจะเป็นฝ่ายท้าทาย
คว่างขวดเบียร์ใส่อีกกลุ่มนึงทำให้มีคนที่ไม่ได้เกี่ยวกับสองกลุ่ม
มันโดนลูกหลงเยอะนะฮะถูกขวดเบียร์ไอ้คนที่ไม่รู้อีโน่อีเหน่
โดนทั้งขวดเบียร์โดนทั้งเก้าอี้ตกใส่หัวจนลามไปถึงในที่สุด
ตอนหนึ่งเป็นม็อบเลยเป็นการตีกันอย่างบ้าคลั่งด้วยอาการเมาสุราสุด
สรุปไอ้คนที่ตั้งใจจะไปดูคอนเสิร์ตลามนูนหนีออกมาแทบจะไม่ทันเลยฮะ
ขณะเดียวกันทางวงดนตรีรมนูลเนี่ยเมื่อเห็นว่าวัยรุ่นสองฝ่ายเนี่ยไม่หยุดตีกัน
ห้ามก่อนแล้วทุกสิ่งทุกอย่างบอกหยุดก่อนแล้วทุกสิ่งทุกอย่างกันแล้วเนี่ย
ไม่หยุดคว่างเก้าอี้ไม่หยุดคว่างขวดเบียร์ใส่กัน
ก็ประกาศหยุดการแสดงในที่สุด
ขณะที่เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยต้องไล่ต้อนวัยรุ่นให้ออกจากบริเวณคอนเสิร์ตนั้น
ก็ไม่อยากจะเชื่อว่าสำหรับการจัดงานกาชาติครั้งนี้
มีผู้ตั้งข้อสังเกตว่าทางเข้าเวทีคอนเสิร์ตน่ะ
อาจจะไม่มีมาตรการตรวจค้นหรือเปล่า
นี่อย่าเลยเคยที่สวนลุมอะ
ไปมันตีกันนะคาราบาลมากับอะไรก็ไม่รู้อะมันวิ่งออกมา

คุณไอ้ม้าทันไหมคะหนีทันไหมคะ

หวะที่มันไม่มาแล้วก็ขับรถพืชไปเลย
เน็ตไอดอลฉันน่าจะไปหยุดหน่อยปางห้ามญาติหน่อย ไม่มีอะไม่เอาหรอกอยาก
ให้มันตีนตายไปเลย เพื่ออะไรอะไม่เข้าใจอะ ฉันอยากให้เน็ตไอดอลลงไป เบรกอีกแล้วเหรอ ช่วงหน้าเบรกอีกแล้วค่ะช่วงหน้า น้องแพนเค้กบอกว่าเคลียร์แล้วเคลียร์อีกนะคะ เรื่องเงินละครนางฟ้าไร้ปีกจะเป็นยังไงในช่วงหน้าค่ะ เครอ สนับสนุนโดย วี ออส All

เอามาเลยค่ะแพนเค้กเลยนะเคลียร์กันอีกสักนิดนึงนะ

นเค้กก็เลยเปิดเผยเกี่ยวกับเรื่องของการเดินหน้าลุยละคร
แล้วก็เคลียร์ทุกสิ่งทุกอย่างเกี่ยวกับค่าตัวของนักแสดง

ต้องบอกว่ายังอยู่กับเอสวัชรา ซึ่งเป็นผู้จัดหลักโอ เคไหมคะ ก็คืออีก คนหนึ่ง อืม อืม
แล้วก็เล็งดึงผู้เชี่ยวชาญมาช่วยเนี่ย
โอเคไหมแต่ว่าเงินเนี่ยยังอยู่กับผู้จัดหลัก
ซึ่งไม่รู้ยังมีอยู่หรือว่าใช้ไปหมดแล้วนะ
จริงทางผู้บริหารเคยออกมาพูดแล้ว

แต่ยังไม่มีข้อมูลที่ชัดเจนค่ะ

เงินเจ็ดล้านก้อนนี้อยู่ที่ผู้จัดหลัก
ตั้งแต่แรกตั้งแต่เริ่มทำงานเลยนะคะ
คราวที่แล้วบอกไปว่าในส่วนของแพนและแม่เนี่ยนะคะ
เรามาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของการทำงานนั้นมากกว่า
แล้วก็ดูแลในส่วนของภาพรวมนะฮะ
ก็กดดันนิดนึงค่ะเพราะว่าเราก็จะต้องตอบคำถาม
แต่ว่าเราพยายามที่จะบอกกันในข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้น
อันไหนที่เราสามารถเคลียร์แล้วก็แก้ปัญหาได้
ก็จะดำเนินการกันเลยทีเดียวนะคะ
ก็ปรึกษากันตลอดนะคะนะแพนเค้กเขาบอกว่าอย่างนี้ว่า
เราจะอะไรยังไงคุยกับทางทรูเป็นยังไงบ้าง
เดี๋ยวคงจะต้องดูว่าจะเป็นอย่างไรต่อไปค่ะ

เพราะว่าคนดูจากข่าวแล้วก็เป็นห่วงถามถ่ายกันอยู่ตลอดเวลา
แต่เรายืนยันว่าเราทำงานกันเหมือนเดิมต่อไป

ทุกอย่างก็ยังเดินหน้าต่อสรุปเขาทำต่อใช่ไหมแองจี้
เขาเปิดแล้วนี่เนาะเขากำลังเขา fitting กันแล้วใช่ไหม

เปลี่ยนอะไรใหญ่รอบนะ ปีครึ่ง

ก็มีหลายอย่างทั้งโปรดักชั่นทั้งแบบว่า
เขาค่อนข้างบอกว่ามันแบบล่าช้า

เดี๋ยวหลายคนยังอยากจะคิดถึงเน็ตไอดอล

เดี๋ยววันนี้จะให้เน็ตไอดอลไปจัดรายการโป๊ะแตกต่อ

เขาบอกว่านี่คิด วิเคราะห์แล้วแยกแยะ
แยกแยะนี่หมายถึงว่าคนดูช่วยแยกแยะด้วยในสิ่งที่อธิบายเหรอ ยังไง เรื่อง

ถูกยายหนิงเนี่ยพาเหยื่อไปแจ้งความว่าถูกแอบ

เป็นหมื่น ตอนนั้นฉันจับได้กลางเซ็นทรัลลาดพร้าวเลยเธอ ฉันจับได้ตรงนี้เลยฉันจับได้ตรง

พอดีหรือ ถูก ต่อ ใช่ ฉันจับได้เลยเธอ แล้วมันก็เป็นคนกลุ่มก้อนกลุ่มเดียวกัน มีพวกเป็นไม่รู้เป็นครูมาจากไหนแอปสอนการแสดงด้วยเธอ เก็บค่าเรียน ถูก เออ และดูเป็นกระเทยกระเทยด้วยนะ ดูเป็นกระเทยกระ
ฉันเรียกว่ากะเทยลั่นธมเธอว่า
อยากจะอยู่เทปนี้เดี๋ยว ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสัตว์เดี๋ยว